ขออะไรขอให้ดูข่าวนี้ดีค่ะ
เพราะว่าดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปขอ
ไปขอให้อีกาดำเนี่ยมันช่วยพูดให้ฟังหน่อย
รู้ไหมว่าทำไมอยากให้เจ้าอีกาตัวนี้มันพูดให้ฟัง

แถมบางวันนั้นพูดบอกเลขด้วย
อีกานะไม่ใช่นกขุนทอง
เดี๋ยวไปดูว่าวันนี้มันจะยอมพูดกับเราไหมนะคุณชนะนะ
มากันที่วัดห้วยชินศรีตำบลอ่างทองจังหวัดราชบุรีนะคะ
วัดแห่งนี้เขามีสัตว์แสนรู้อยู่ภายในวัดก็คือตัวนี้แหละ

หรือว่าชาวบ้านเขาเรียกกันว่าเจ้ากุย
มีชื่อนะเจ้ากุยเนี่ยเป็นสัตว์แสนรู้
เพราะว่าเจ้ากุยมีนิสัยไม่เหมือนนกทั่วไป
เนื่องจากว่าเจ้ากุยมีลักษณะที่ว่าเชื่องมากเนี่ย

นี่คือคุ้นชินกับมนุษย์แล้วก็คุ้นเคยกับพระพิสุขสงฆ์ในวัดนะคะ
แล้วก็ชาวบ้านเขาเคยได้ยินเจ้ากุยพูดได้อีกด้วย

มันไม่ใช่นกแก้วนกขุนทองนะ

มันสงสัยเขินคนเยอะมีกล้องถ่ายไงไม่ยอมพูด

การให้เลขของเจ้ากุยเขาจะเป็นแบบนี้

ชาวบ้านเนี่ยเขาจะพับกระดาษ
ใส่ถาดใส่พานมาแบบนี้
แล้วในกระดาษนี้ก็จะมีตัวเลขเขียนไว้

เป็นเสียงไทยเหมือนพระโคเสียงไทยยังไงอย่าง
นั่นน่ะสินะแล้วเจ้ากุยมันจะคาบกระดาษขึ้นมา
พอคาบมาก็จะมีเลขอยู่ในนั้น

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไง

ดูเอามาเสี่ยงดวงเนี่ยในช่วงใกล้

ช่วงนี้คุณเห็นไหมว่าคนมารุมมาตุ้มกันเต็มไปหมดเลย
แต่ดูนะว่าเขาเปิดสลากให้ดูเขาเขียนครบทุกเลขจริง

ยังไงก็ตามต้องบอกคุณผู้ชมว่าอันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล

แต่ว่าอยากจะให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศชัดว่าเจ้ากุยเนี่ยเขามีวิธีการคาบกระดาษตัวเลขออกมายังไง

อะไรนะเมื่อกี้เหมือนได้ยินอะไรสักอย่างตอนขี้กระดาษออกมา
เสร็จแล้วเหรอ ใช่เหรอเออเสร็จ แล้ว

ทีมงานทีมงานทีมงานคุยมาในหู

ก็ดิฉันก็ได้ยินแบบนั้น

เสียงดังฟังชัดขนาดนั้นยังต้องถามอีก

ดีกว่าหูตึงนะ

วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ

มันเชื่องมันแสนรู้แล้วมันก็คุกคลีกับคน
สนิทสนมกันนะคะ
เราเห็นเรื่องของสัตว์แสนรู้กันไปน่ารักน่าชังทีเดียวนะคะคุณผู้ชม